มีความคืบหน้าคดีลุงพลแล้วก็มีความคืบหน้าคดีของผู้กำกับโจ้ด้วย
แต่เป็นในส่วนของคณะกรรมการพิจารณาวินัยร้ายแรง
ผลสรุปออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เอาถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหานะครับจนเสียชีวิต
วันนี้ที่ตำรวจภูทรภาคหกครับอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิสุนุโลกนะครับ
พลตำรวจโทสลาวุฒิการพาณิชย์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านประชุมกับคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงคดีที่ภูมิกับโจ้นะครับ
กับตำรวจอื่นอีกเจ็ดนายด้วยกันนะครับทำร้ายผู้ต้องหาจนเสียชีวิต
ผลประชุมนะครับสรุปแล้วบอกว่าพฤติการและการกระทำของอดีต
ภูมิกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนเข้าข่ายกระทำผิดวินัยร้ายแรงมีโทษถึงปลดออกและไล่ออกนะครับ
ถึงแม้ว่าจะปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาก็ตาม แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งการสรุปสำนวนนี้นะครับ
เสนอต่อผู้บังคับบัญชาว่าเห็นพ้องไหมนะฮะให้ใช้ดุลยพินิษฐ์ว่าจะปลดออกหรือจะไล่ออกนะครับ
แต่ยังสามารถทั้งเจ็ดคนรวมถึงภูมิกับโจ้เนี่ยยังสามารถร้องขอความเป็นธรรมต่อศาลปกครองได้
แต่หากที่สุดแล้วมีคำสั่งไล่ออกนะฮะถ้าไล่ออกเนี่ยอดีตภูมิกับโจ้กับพวกเจ็ดคน
จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์สวัสดิการใดจากที่เคยเป็นตำรวจมาเลยนะครับ